ท่านผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ
เมื่อวานนี้มีคนไปเจอศพของผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของบ้าน
ถูกฝังอยู่ที่บริเวณพื้นที่หลังบ้าน
นี่นะฮะคือทางลูกสาวเนี่ย
แล้วก็ทางญาติญาติเขาบอกติดต่อไม่ได้มาสามวันแล้ว บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่นนทบุรีนะฮะ หมู่สามซอยฉัตรหลวงสอง
ไซน้อยอำเภอไซน้อย เนื้อที่ของบ้านเนี่ย อยู่ในเนื้อที่ราวสองร้อยตารางวานะครับ
จะมีบ้านอยู่สองหลังในเนื้อที่ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ตรงจุดด้านหลังบ้าน
ติดกับกำแพงรั้วเนี่ยไปเจอกองหินที่ใช้ก่อสร้างมีถุงปุ๋ยเปื้อนเลือด
มีถังสีมีรอยเลือดหยดเนี่ยอยู่แบบนี้ค่ะ
ทีแรกหลานชายมาเจอก่อน เพราะว่าญาติญาติเขาบอกให้มาดูหน่อยนะ
เพราะว่าเจ้าของบ้านติดต่อไม่ได้มาสามวัน
เจ้าของบ้านคือนายโรธนรเบศหัสดินเดชดำรงอายุห้าสิบสาม
ปีเป็นพนักงานธนาคารนะฮะทำงานธนาคารอยู่แถวศรีลม
นะครับแล้วเขาเป็นเจ้าของบ้านและมีหอพัก อยู่แถวนั้น
แหละนะฮะ คนที่ก่อเหตุฆ่า แล้วก็ฝังหมกเอาไว้ คาดว่าจะเป็นคน
งานก่อสร้างแล้วก็คอยให้ดูแล หอพักห้องเช่าคนนี้นะฮะ นาย
ทัศพงศ์สุขพรมอินหรือว่าในตานอายุ สามสิบสอง ปี เป็นลูกจ้าง ของ
ผู้ตาย หลังจากก่อเหตุเนี่ยมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ เห็นว่า
เขากำลังล็อกประตูบ้าน แล้วก็เดินออกไปแบบนี้ ซึ่งญาติญาติ
เขาก็เห็นผิดสังเกตแล้วแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเกิดอะไร
ขึ้นอืมเพราะมาตามหาเจ้าของบ้านมาตามหาผู้ตายแต่ตอนนี้ยังไม่
เจอศพนี่นะฮะตอนนี้ก็ยังจับไม่ได้นะครับค่ะเผื่อใครพบเห็น
นะครับในตานทัศพงศ์สุขพรมอินท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ย เดี๋ยวท่านผู้
ชมดูนะฮะ เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ ภาพจากกล้องวงจร
ปิดเนี่ย จะเห็นว่าหลังจากเกิดเหตุนะฮะ วินาทีที่ในตาน อยู่
แถวประตูรั้วบ้านตอนยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาทีวันที่สิบเจ็ดเมษายน
ค่ะแล้วเดินมาแบบนี้ลักษณะเหมือนโวยวายอยู่ตลอดเวลา
คือวันนี้ก่อเหตุไปแล้วแต่ยังไม่มีใครรู้
เป็นช่วงที่ญาติญาติเนี่ยเขาติดต่อเจ้าของบ้านไม่ได้
แต่เพื่อนบ้านแถวนี้เขาบอกได้ยินเสียงในตานเนี่ยเดินเอะอะโวยวาย
สิ่งที่โวยวายเนี่ยเป็นเนื้อหาลักษณะพูดถึงการฆ่า
พูดถึงการบอกว่าอย่ามาดูถูกกันฆ่ากูไม่ได้แล้วมาข่มเหง
กูคือสุดยอดของวงการนักฆ่าอะไรอย่างนั้นเลย
แต่ตอนนั้นเพื่อนบ้านเขายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ด้วยดี คือสุดยอดนักฆ่า ฆ่าได้
ฆ่าแล้ว ฆ่าด้วยดี คือสุดยอดฆ่า ฆ่าไม่ไหว ต้องพาไปฆ่าทิ้งเพราะไอ้หน้าอ่อนฆ่า
กูไม่ได้ไงแล้วไปข่มขี่ข่มเหงพวกมึงไงไอ้โง่ กูมัน
คือคลิปตรงนี้เพื่อนบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้
ช่วงสี่ทุ่มสิบเจ็ดเมษายน ค่ะ
แต่ตำรวจเนี่ยบอกว่าในตานเนี่ยฆ่าเจ้าของบ้านที่เป็นนายจ้างของเขา
ก็คือคุณโรธนรเบศตั้งแต่เย็นสิบหกเมษายนตอนนั้น
เพื่อนบ้านยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่กล้าออกมาดูกัน
แต่เขาก็เนี่ยฮะถ่ายคลิปเอาไว้ มีภาพจากกล้องวงจรปิดถ้าย้อนไปนะฮะ
เมษายนนะครับแปดวันก่อนเจอศพนี่นะฮะ
นาฬิกาสามสิบสองนาทีในตาน หลังเสร็จจากงานทาสีกำแพง
เดินไปซื้อน้ำอัดลมที่ร้านขายของชำในซอย
อยู่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุสองร้อยเมตร
นี่นะฮะ หลังจากนั้นสิบนาฬิกาสามสิบหกนาที
ก็เดินถือขวดน้ำอัดลม เดินกระดกน้ำอย่างสบายใจ นะ
อ่าคือตอนนั้นเนี่ยถ้าจะดูก็

ค่ะ ไม่ได้ว่าเดินดูคลุ้มคลั่งฟุ้งซ่านอะไร
อ่านี่นะฮะ นี่เป็นหลักฐานที่ได้เพิ่มมานะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ที่เจอศพเนี่ยนะฮะ
หลานชายของผู้ตายเนี่ยมาเจอก่อนบ่ายสามเมื่อวาน
มาที่บ้านบอกน้าสาวที่เป็นน้องสาวของผู้ตายโทรมาบอก
บอกให้มาดูที่บ้านหน่อย ติดต่อ คุณโรธนรเบศไม่ได้มาสามวันแล้ว
พอมาถึงเนี่ยประตูรั้วบ้านคล้องแม่กุญแจจากด้านนอก
ก็ต้องให้ช่างเนี่ยมาตัดแม่กุญแจออกเดินสำรวจในบ้านหลังใหญ่
ชั้นสองเจอรอยเลือดเริ่มเอกใจว่าจะเกิดเหตุร้ายกับน้าชาย
ไปดูจุดหลังบ้านจะมีบ้านหลังเล็กอีกหลังหนึ่งไปเจอกองหินนะฮะมีกลิ่นเหม็นเน่าด้วย
ก็เลยลองใช้กระป๋องเนี่ยโกยหินกับดินข้างบนออก เจอถุงปุ๋ยเปื้อนเลือด
มั่นใจว่าเกิดเรื่องไม่ดีแน่ นี่ตรงนี้แหละค่ะ
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้มาตรวจสอบ แล้วเมื่อวานก็เจอศพนะฮะ
ลูกสาวของผู้ตายก็บอกกับ ชุดสืบสวนบอกที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
พ่ออยู่คนเดียว คุณโรจน์นฤเบศเนี่ยอยู่คนเดียวนะมีลูกจ้างจะคอยดูแลห้องเช่า
หอพักให้กับพ่อ ซึ่งจะอยู่ในซอยส่วนลูกสาวอยู่กับอยู่อีกที่หนึ่ง
สายเมื่อวานนี้เพื่อนพ่อที่ทำงานโทรมาหาบอกเอ๊ะทำไมพ่อไม่มาทำงานที่ธนาคาร
เพราะปกติแล้วเขาบอกว่าพ่อเนี่ยไม่เคยหยุดงานเลย ค่ะ แล้วติดต่อไม่ได้ด้วย
ส่วนญาติที่ว่าหลานเข้ามาดูเนี่ยทางญาติฝั่งนู้นบอกติดต่อไม่ได้สามวัน
เมื่อวานนี้ลูกสาวก็มาที่บ้านเหมือนกันมาถึงเจอผู้ชายคนหนึ่งกำลังล็อกประตูรั้วบ้านด้านนอก
จังหวะเมื่อกี้เลยตอนแรกเลยอะภาพอะ อ่าเดี๋ยวดูคลิปนะฮะนี่นี่ นี่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นลูกสาวก็ยังไม่รู้ว่าคนนี้คือใครค่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้มาที่บ้าน
ถามนี่ คุณเป็นใครอะไรยังไงผู้ชายคนนี้บอกอ๋อผมเป็นพ่อบ้านดูแลบ้านหลังนี้
แล้วเนี่ยเจ้าของบ้านเขาให้ไปให้ไปหาญาติที่ศรีลม ตอนนั้นก็ขอให้ไขกุญแจออก
ให้ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ยอมไขสะพายเป้เดินออกไปเลย
ไปทางปากซอย นะฮะระหว่างนั้นน่ะสวนทางกับลูกพี่ลูกน้องที่เป็นญาติที่เขาจะมาดูอีกคนหนึ่งอะ อืม อืม
แล้วในตานเนี่ยเดินพูดจาพึ่มพำบอกมึงพูดอะไรไม่ได้แล้วมึงอยู่ในถุง โอ้ย
เขาก็เริ่มเอกใจกันอะไรอยู่ในถุง แล้วก็มาเจอที่บ้านนั่นแหละ อา ค่ะ
ทุกผู้ชมครับความคืบหน้าทางคดีวันนี้นะครับพลโนตรีภัยศาลวงวัชระมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี มาติดตามความคืบหน้าทางคดี
ที่สพไซน้อยท้องที่เกิดเหตุ ยังจับคนร้ายไม่ได้นะ อืม
เนี่ยคือสิ่งที่น่าห่วงเลยนะฮะ ทางตำรวจบอกว่าในตานผู้ต้องหาเนี่ย
กับทางฝั่งของเจ้าของบ้านที่เป็นผู้ตาย เขารู้จักกันมาก่อนหน้านี้
แล้วผู้ตายก็ชวนในตานเนี่ยมาช่วยทำงานก่อสร้างมาดูแลหอพัก
เนื่องจากผู้ตายเขามีห้องเช่าที่เปิดให้คนเนี่ยเช่าพักนะครับ
คาดว่าวันที่มีการลงมือทำร้ายร่างกายกันจนเสียชีวิตคือเย็นสิบหกเมษายน
คงจะมีการทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้นในบ้านหลังเกิดเหตุของผู้ตาย
จากนั้นในตานก็เลยฝังศพเอาไว้ จากการตรวจสอบสภาพศพ
พบว่าผู้ตายไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้า ขณะเดียวกันคนร้ายหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยนะฮะ
ก่อนที่จะมีผู้มาเจอศพเนี่ยก็อยู่ที่บ้านอยู่วันสองวัน
ค่ะ ก่อนจะหลบหนีไปซึ่งตอนนี้ตำรวจรู้เส้นทางการหลบหนีของคนร้ายแล้ว
กำลังเร่งติดตามตัวอยู่ จากการตรวจสอบประวัติเบื้องต้นนะฮะ
ตำรวจบอกว่าตัวในตานเองไม่มีอาการทางจิต หรือไม่เคยมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของ
ยาเสพติดหรือการใช้สารเสพติดนะครับ
คนร้ายเนี่ยเป็นเป็นช่างช่างก่อสร้าง นะฮะ เขาก็ เหมือนจะดูมีความสัมพันธ์ที่
ที่สนิทกันมากกว่าคนทั่วไปนะ มาทำงานที่บ้านผู้ตายนานหรือยังคะ
มีความสนิทสนมกันแค่ไหนคะ เขารู้จักกันมานานพอสมควรแล้วนะ
แล้วก็ในช่วง ประมาณสักสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มี เข้ามา
เข้ามาใกล้ชิดกันมากขึ้น อะทีนี้คุณผู้ชมคะ
เรามาเริ่มไล่เรียงเหตุการณ์กันใหม่อีกทีหนึ่งหลังจากที่ในตาเนี่ยเขาก่อเหตุ
เขาหลบหนีแล้วจังหวะที่ภาพนี้ที่เราให้คุณผู้ชมดูไปตอนที่ทางด้านครอบครัวของคนตายมาเห็นเขา
ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วยังมีการพูดจาถามเขาคุยเขาบอกเขาเป็นพ่อบ้านใช่ไหม
ครับ อืม มาดูแลบ้าน แล้วลักษณะนะบอกให้เขาเปิดประตูเขาไม่เปิดด้วยนะ
เขายังบอกด้วยว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพัก จังหวะนี้แหละนะคะคือเหมือนกับเขามีท่าทีที่ใจเย็น
ดูไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งครอบครัวของคนตายต้องไปให้คนมาไขกุญแจตัดกุญแจแล้วเปิดเข้าไปในบ้าน
แต่คุณผู้ชมมันจะมีภาพด้วยนะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้ว่าในตาล
หนีขึ้นรถแท็กซี่ไป จะเป็นจังหวะที่เขาเดินข้ามถนนแล้วเขาจะไปเรียกแท็กซี่คันหนึ่ง
เขาโบกรถแท็กซี่คันหนึ่งแล้วมีแท็กซี่สีชมพูมาจอดรับนี่เลยค่ะแล้วจังหวะนี้คือวิ่งแล้วนะพี่อุ๋ย
นี่ก็คือมาจากหน้าบ้านพักนั่นแหละแล้วก็ออก มานี่มาโบกแท็กซี่นี่ใช่ไหม ใช่
ใช่แล้วข้ามฝั่งมาแล้วคือโบกมาตั้งแต่อีกฝั่งนึงเอาง่ายแท็กซี่มาจอดเจ้าตัวจังหวะนี้ไม่ได้เดินใจเย็นแล้วนะ
วิ่งเลยวิ่งขึ้นรถแท็กซี่ไปทันทีนะคะแล้วอย่างนี้นี่แหละตรงจุดนี้ที่เห็นเขาบอกว่าคนขับแท็กซี่เนี่ยพาในตา
ขับมุ่งหน้าไปจุดหมายคือในตานบอกจะไปบางเขน ทีนี้ทางด้านของคุณซักนัทวินของเราค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ตรงหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
ไปดูหน่อยเราได้ภาพกล้องวงจรปิดพี่อุ๋ยดูนี้คุณผู้ชม
ก่อนที่ในตานจะลงจากรถในจุดนั้น ซึ่งแท็กซี่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น
ถูกต้องค่ะ คือระหว่างนี้เนี่ยก็คือญาติญาติก็เข้าไปในบ้านแล้ว ค่ะ
แล้วก็เริ่มไปเจอศพแล้ว ส่วนในตานก็หนีมาตรงนี้ ค่ะ หนีมาตรงนี้
จังหวะที่ในตานลงกล้องอีกมุมมันจับภาพได้ สิบหกนาฬิกาเก้านาที
เห็นในตานไหมคะสะพายกระเป๋าเป้สีดำที่ผ่านมาจากกล้องที่ครอบครัวไปเจอหน้าประตูบ้านอะ
เดินผ่านหน้ากล้องจุดนี้ไปมุมนี้เห็นในตานเดินผ่านร้านอาหาร
มุ่งหน้าไปตรงฝั่งวงเวียนบางเขนแล้วเขาเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆลักษณะไม่ได้รีบร้อนอะไร
ครับ เดินแบบใจเย็นนะคะอะทีนี้จากนั้นในตาลเดินกลับมาอีกรอบ
คราวนี้เขาเข้าร้านสะดวกซื้อค่ะพี่อุ๋ย เข้าไปในนั้นประมาณสัก สองสาม นาที
รอบนี้ในตานเดินออกไปทางวงเวียนบางเขนอีกรอบนึงนะคะ
ไม่รู้เขาคิดอะไรนะเหมือนเดินกลับไปกลับมาตรงบริเวณนั้น
แต่ตอนนี้ไม่ได้เดินย้อนกลับมาแล้วแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเขาเนี่ยจะเดินไปไหน
แต่จริงเขาไปบอกกับคนขับแท็กซี่สีชมพูว่า
จริงจุดหมายเขาคือเขาจะไปลงที่สุดที่สารสะพานควายนะ
แล้วช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ ในตาลเดินวนเวียนอยู่แถวย่านบางเขนอยู่เลยนะคะ
ยังไม่ได้ไปไหน เดินผ่านหน้าสำนักงานเขตบางเขน
แล้วเขาก็สะพายกระเป๋าเป้สีดำไว้ที่ด้านหลังแล้วจังหวะนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะคนขับรถแท็กซี่สีชมพูที่เห็นจากกล้องวงจรปิดที่รับในตานออกมา
ครับซึ่งอย่างที่พี่อุ๋ยบอกเจ้าตัวเขาไม่รู้หรอกว่าเขารับฆาตกรมาน่ะ
นะชื่อคุณจรูนขุนวิชัยอายุหกสิบสองปี ลุงจรูนบอกโอ้โหเห็นข่าวตกใจเลย
เอาเลยทีนี้รีบติดต่อไปที่ตำรวจสภไซน้อยตั้งใจเข้าไปให้ปากคำค่ะ
ที่รับไปคือรับเย็นเมื่อวานนะ วันนี้แกรีบมาเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ
ใครจะไปรู้แล้วว่าจะรับฆาตกรมา ออกเป็นข่าวคลึกโครมขนาดนี้ ครับ

ลุงจรูนออกมาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
ตานตัวคนร้ายมาโบกรถ
ฝั่งตรงข้ามกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไซน้อยจากที่เราเห็นนั่นแหละ

แล้วมาเปิดประตูนั่งข้างผมด้วย
ก็คือข้างคนขับระหว่างอยู่ในรถ
ลุงบอกว่าอะไรลุงจรูนบอกว่าในตานมีท่าทีกระวนกระวายแล้วดูรีบร้อน
แต่เขาก้มเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ตลอดเวลา
แล้วลักษณะให้พูดเปลี่ยนเส้นทางตลอด
เดี๋ยวเปลี่ยนไปสุธิศาลเดี๋ยวเปลี่ยนไปสะพานควาย
แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าจะลงจุดไหนกันแน่

แต่ที่มันน่าผิดสังเกตลุงจรูนบอกแบบนี้ว่า
พอมีคนโทรเข้ามาในตานไม่รับสายเลยนะ

แล้วก็เลยมีการพาในตานเนี่ย
คือจะพาไปส่งตามจุดหมายปลายทางที่เจ้าตัวบอกไว้
พอขับไปตรงถนนบางกรวยไซน้อยยาวไปข้ามสะพานพระรามสี่
ก่อนที่มันจะไปตรงข้ามสะพานข้ามห้าแยกปักเกร็ด
วิ่งต่อไปลงถนนแจ้งวัฒนะคุณผู้ชมตามไปนะอ่านี่ดูภาพ
จังหวะนี้มันต้องไปลงถนนแจ้งวัฒนะ

สี่ซึ่งมุ่งหน้าวงเวียนบางเขน
ก่อนถึงวงเวียนบางเขนค่ะตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนคร
จุดนั้นรถมันติดค่ะ
แล้วตัวของในตานหงุดหงิดแล้วตอนนี้ หงุดหงิดครับพี่อุ๋ย หงุดหงิดเลย
แล้วเลยบอกลุงจรูนว่าผมลงทางนี้ก็แล้วกัน
แล้วควักเงินมาจ่ายค่าแท็กซี่ให้กับลุงสองร้อยหกสิบห้าบาท
ล้วงเงินออกมาจากกระเป๋าลุงจรูนบอกว่าตอนนั้นตาล้วงออกมาเป็นแบงค์ห้าร้อยและเป็นแบงค์ใหม่ด้วย
แล้วพอจ่ายให้แล้วบอกกับลุงว่าไม่ต้องทอน

รีบมากแล้วบอกลุงว่าผมเห็นคนขับแท็กซี่ลำบาก
นะแต่ตนเองบอกว่าไม่รับแล้วหยิบเงินทอนลุงจรูนบอกไม่เป็นไร
ลุงจรูนยังยืนยันจะเอาเงินทอนให้ในตานไป

จากนั้นในตานข้ามถนนค่ะไปฝั่งมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
แล้วเดินไปบนทางเท้าฟังเสียงลุงขับแท็กซี่ดีกว่าค่ะ ท่าทีเขายังไงบ้างตอนที่นั่งไปกับลุงอะ ก็รีบไง เราก็มองเอ้ยทะเลาะกับเมียมาเปล่าหรือไปอะไรมาเปล่าใช่ไหม ไม่ได้พูดคนเดียวเขาก็นิ่ง เขาพูดคนเดียวหรือยังไง ตลอดทางมีการคุยไหมคะคุย ๆไม่คุยก็ดูอาการ

ก็บอกไม่เป็นไรเพื่อนเขาอยู่แถวนี้เยอะ

แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรมา

ที่ท่านผู้ชมได้ชมไปภาพจากกล้องวงจรปิดต่างๆที่ทีมข่าวของเราได้มาเนี่ย ค่ะ
คือเส้นทางหลบหนีของคนร้ายซึ่งณขณะนี้ยังจับตัวไม่ได้นะฮะ
เผื่อใครพบเห็นเบาะแสแต่งตัวแบบเมื่อสักครู่นี้
มีกระเป๋าเป้สีดำนี่คือภาพสุดท้ายตอนที่ ลงไปที่หน้าวัดพระศรีย่านบางเขนนะ
เดินผ่านหน้าสำนักงานเขตบางเขน นะ แล้วก็ เดินเข้าออกซอยอยู่นั่นแหละนะฮะ
เดินไปมาอยู่แถวนั้นซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่แถวไหนแล้ว
ถ้าจะเห็นภาพที่เป็นภาพตามลักษณะของการตามตัวผู้ต้องหา
ที่เป็นภาพนิ่งนะฮะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ
ที่เป็นใบหน้าภาพนิ่งของในตานนะฮะ

คือถ้าใครพบเห็นนะฮะ
แต่ถ้าดูภาพนี้แล้วดูอีกภาพหนึ่งคู่กันนะ
แล้วมีญาติเขาไปเจอพอดีตอนกำลังมาตามหาตัวเจ้าของบ้าน

มันอาจจะไม่ค่อยเหมือนกับภาพนิ่งมากนัก
เพราะฉะนั้นผมก็เลยให้ท่านผู้ชมดูสองภาพแบบนี้ก็แล้วกัน
ค่ะนี่ ค่ะ เพราะภาพจากกล้องวงจรปิดเขาใส่แมส
แต่จะใส่เสื้อผ้าแบบนี้ เผื่อใครพบเห็นนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ลูกสาวของผู้ตาย
อยากให้ตำรวจจับตัวคนก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว
ขอให้ลงโทษให้สูงที่สุดให้หนักที่สุดถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จุดที่เจอศพเนี่ยก็ไปเจอของเส้นไหว้
อยู่ที่ปลายเท้าของผู้ตายในจุดที่ฝังศพด้วยนะครับ
นี่เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับ
ก็เหมือนกับที่หลานชายเข้ามาเจอก่อนนะฮะ
หลานชายบอก มาเจอ ลักษณะแบบนี้เป็นจานนะฮะ
เหมือนเป็นจานใส่มะม่วงแล้วก็มีทูบจุดทิ้งเอาไว้เหมือนของเส้นไหว้
เพราะว่าในตานเองเนี่ยก่อเหตุตั้งแต่เย็นสิบหกเมษายน
กว่าจะออกจากบ้านคือบ่ายเมื่อวานนี้สิบแปดเมษายน
และอันนี้ที่เห็นนะมันไม่ใช่แค่จานใส่มะม่วงสุกนะพี่อุ๋ย
ด้านซ้ายเห็นไหมมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นกระถางรูปปั้น
แล้วเป็นรูปปั้นน้องหมา อยู่อย่างเงี้ย นั่นนะคะ นี่ มีมีทูบปักอยู่ด้วย
ไม่ใช่ทูบของกู้ภัยไม่ใช่ทูบของเจ้าหน้าที่นะฮะ
ปกติเวลาเจอเหตุอย่างนี้กู้ภัยถ้าเขาใช้ทูบดับกลิ่น
เขาจะแบบโอ้โหจุดแบบควันเยอะแบบเป็นกำเลยอะ ค่ะ
อันนี้แค่ไม่กี่ดอกนะฮะ เมื่อวานที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
ตอนที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเชื่อว่าในตานคนก่อเหตุ
ทำลักษณะเหมือนกับการบูชาหรือว่าเส้นไหว้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
มีตุ๊กตาหมานะ มีกระถางใบเล็กใบใหญ่นะครับ
มะม่วงก็เป็นมะม่วงสุกแล้วนะครับ
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีคุณเบิร์ตนะฮะผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้าน ที่เป็นจุดเกิดเหตุหลังเกิดเหตุ
วันนี้ญาติญาติก็มาที่บ้านพักนะฮะ ลูกสาวที่เป็นลูกบุญธรรมนะฮะ
ของคุณโรธนรเบศที่เสียชีวิต นี่ฮะบอกกับเราว่า
กระเป๋าสตางค์ของคุณพ่อของเธอเนี่ยหายไปด้วย
ค่ะ ปกติ พ่อจะกดเงินติดตัวไว้ ไม่ต่ำกว่าห้าหมื่น ห้าพันถึงหนึ่งหมื่นบาท
แล้วที่ผ่านมาพ่อเนี่ยจ้างให้ในตานมาทำงานต่อเติมบ้าน
มาเฝ้าห้องเช่าแต่ระยะหลังพ่อเคยบอกว่าในตานชอบดื่มเหล้า
จะเลิกจ้าง เมื่อวานนี้ช่วงที่เธอมาตามหาพ่อมาที่บ้าน
ตานเดินสวนออกมาจากบ้าน เธอก็ถามในตานบอก
พ่อให้ไปหาญาติที่ศรีลม ตอนนั้นนั่นแหละเธอบอก
จับพิรุษได้ ก็ที่ศรีลมเนี่ยมันคือที่ทำงานของพ่อ
ลูกก็คงงกันว่ามาถึงพ่อไปไหนบอกอ้าวพ่อไปหาญาติแล้วที่ศรีลม
ไม่มีญาติพ่อเนี่ยคือถามในตานพ่ออยู่ไหนในตานจะไปไหน
ตานบอกพ่อให้ให้ในตานเนี่ยไปหาญาติที่ศรีลมให้ไปหาญาติพ่อ
แต่ที่นั่นมันมีแต่ที่ทำงานไม่มีญาตินะครับ
จากนั้นในตานก็ก็เดินหนีหายไปเลยนะครับตอนนี้ยังจับไม่ได้นะครับ
บอกอยากให้ตำรวจเนี่ยจับให้ได้โดยเร็วและให้ลงโทษให้หนักที่สุด
ถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย มีกระเป๋าตังค์พ่อค่ะแล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม เจอแค่ ธนาคารเดียวค่ะ
นาคารว่าหาสมุดไม่เจอเราจะให้เขาอายัดให้ จะบอกอะไรกับคนก่อเหตุไหมครับถ้าเขาดูอยู่ ทำได้ลงคอคนมีบุญคุณ มึงยังทำกับเขาขนาดนี้แล้วแล้วหนูไม่อยากให้เป็นติดคุกนะหนูอยากให้ประหารเพราะว่า มันพูดกับคนที่ห้องเช่าว่ามันฆ่ามาหลายคนแล้วตำรวจยังทำอะไรมันไม่ได้เลย
คือซึ่งถ้ามันติดคุก มีเทศกาลมีวันอะไรสำคัญก็ได้ลดโทษอีก
มันก็ยังจะมาก่อเหตุคนอื่นอีกหนูไม่อยากให้ใครเป็นเหมือน มีกระเป๋าตังค์พ่อ
ลูกสาวบอกในตานบอกพ่อไปหาญาติที่ศรีลมแต่เธอบอกว่าที่ทำงานพ่อนั่นแหละ
โทรมาหา บอกพ่อเธอเนี่ยทำไมไม่มาทำงาน
ติดต่อไม่ได้เนี่ยเธอก็เลยจับพิรุษได้นะครับ
เพื่อนบ้านของผู้ตายบอกว่าก่อนหน้านี้นะฮะก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
เห็นผู้ตายถอยรถสองคันนะเป็นรถเก๋งยาริสกับรถกระบะ
มาล้างอยู่ที่หน้าบ้าน วันที่ออกมาล้างรถคือเช้าสิบหกเมษายน
ซึ่งปกติคุณโรธนรเบศจะเอารถมาล้างทุกวันหยุดอยู่แล้ว
จากนั้นสิบแปดเมษายนผ่านมาอีกสองวัน รถยังจอดอยู่หน้าบ้านจุดเดิมเหมือนเดิมเลย
ก็เริ่มเอกใจแล้วจนกระทั่งญาติเข้ามาตามหากัน
แล้วก็ไปเจอศพถูกฝังอยู่ที่บ้าน
ซึ่งผู้ตายเนี่ยเขาเคยเล่าให้เพื่อนบ้านฟังบอกว่ารับในตานเข้ามาทำงานได้ปีกว่า
คอยให้ดูแลบ้านกับดูแลหอพักให้
นี่นะฮะ คุณเบิร์ตวิรยุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่หอพักของผู้ตาย
อยู่ในซอยนั่นแหละนะฮะ ซอยร่วมใจซอยเดียวกับ หอพักที่ผู้ตายเป็นเจ้าของนะฮะ
แถวนั้นมีหอพักเยอะนะฮะ ก็ไปถึงก็ไปเจอกับแม่ค้าขายของชำอยู่ใกล้กับหอพักของผู้ตาย ค่ะ
ร้านนี้นะครับทางแม่ค้าเนี่ยบอกว่าคืนสิบหกเมษายน ตอนนั้นเห็นในตานกับ ผู้ตาย
เขายืนคุยกันอยู่หน้าหอพักตอนสองทุ่มลักษณะเหมือนมีปัญหากันเล็กน้อย
นั่นคือครั้งสุดท้าย ที่เห็นผู้ตาย เห็นเจ้าของหอแล้วไม่เห็นอีกเลย ค่ะ
เมษายนช่วงเที่ยงในตานมาซื้อน้ำอัดลมกับยาเส้นที่ร้าน
แล้วก็เดินกลับไป จากนั้นช่วงก่อนเที่ยงสิบแปดเมษายน ในตานมาขอซื้อน้ำอัดลมสองขวด
ยาเส้นอีกสองห่อ ซึ่งครั้งเนี้ยเห็นในตานเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะ
แต่เท่าที่สังเกตเห็นก็คือในตานมีสีหน้าเศร้าหมอง
แล้วก็ดูพูดน้อยกว่าปกติ
วันนี้ซื้อเยอะจังเลยยังถามว่าทำไมซื้อเยอะจังแต่เขาก็ไม่ได้ตอบเราเนาะ เราก็เฉย เราไม่ได้คิดแบบคือไม่มีท่าทางแบบลุกลี้ลุกลนหรือว่าอะไรมาแบบเงียบๆแต่ดูว่าน่าเศร้าอะไร อืม อืม ยืนคุยกันสองคนไม่เห็นรถเขาอยู่ตรงนั้น อ่าแสดงว่าเขาเดินมา อืม ครับ ไม่เห็น น่าจะเดินมาเปล่า อาจจะทะเลาะหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เห็นคุยกันน้องเลี้ยงน้องเลี้ยงอะไรวะ
เราก็ไม่ได้คิดว่าเราก็คิดว่าเราก็คงคุยงานกับคนงานเขาอะไรอย่างนี้
แต่เรารู้เห็นหน้าเขาประจำแหละลูกน้องเขาคนนี้
ส่วนหอพักที่ผู้ตายเป็นเจ้าของนะครับทุกผู้ชมครับ
หอพักนี้นะฮะมีห้องเช่าห้องหนึ่ง
ที่คนที่นี่บอกว่าห้องนี้เนี่ยเจ้าของหอเขาให้ในตานอยู่
เป็นคนงานแล้วก็คอยดูแลหอพักให้ด้วยให้อยู่ฟรีเลย
ก็เป็นคนงานห้องนี้นะฮะ เข้าไปดูในห้องนี่
ข้าวของก็โอ้โหกระจัดกระจาย เยอะแยะไปหมดนะ
มีหนังสือสวดมนต์ก็มีก้นบุหรี่ก็มี กล่องถุงยางอนามัยก็มีนะฮะ นี่
ข้าวของเครื่องใช้อะไรเต็มไปหมด
หนึ่งในผู้ที่พักอาศัยอยู่ที่นี่บอกว่า
เห็นในตานครั้งล่าสุดคือสิบเจ็ดเมษายนตอนสองทุ่ม
วันนั้นเนี่ยตอนค่ำเนี่ยอยู่เดินมาบอกคนในหอ
บอกอ๋อนี่คุณโรธนรเบศเจ้าของหอเนี่ย
เขาไม่อยู่เขาไปต่างจังหวัดนะ ให้จ่ายเงินค่าเช่าเนี่ย
กับตัวในตานได้เลย ปกติคิดเดือนละ สองพันห้าร้อยใช่ไหม

พันห้า มีอย่างนี้ด้วย แต่ทุกคนที่หอพักไม่มีใครเชื่อนะฮะ
เขาฟังแล้วมันดูแปลกก็เลยบอกในตานบอกเอาไม่

คุยกันเองก็แล้วกัน วันนั้นในตานไม่พอใจนะฮะ
คงไม่พอใจที่ไม่ได้เงิน ส่งเสียงเอะอะโวยวายนะ
ทำท่าทางแบบโอ้โหดูแล้วเหมือนแบบผิดปกติแล้วอะด้วยความตกใจเนี่ย
อย่างห้องนี้เขาบอกเขาก็ผลักในตานแล้วก็ไล่ออกไปจาก พื้นที่ห้อง
ที่เขาอยู่อาศัยก็เลยอะอืมก่อนหน้านี้เพื่อนข้างห้องของในตานเอง
ก็เคยบอกนะฮะได้ยินเสียงในตาเนี่ยเวลาอยู่ในห้องอะ
ที่หอค่ะพูดคนเดียวก็มีอืม
ก็เลยไม่รู้ว่ามีอาการทางจิตประสาทอะไรหรือเปล่า อืม
ขณะเดียวกันนะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นไปตามความเชื่อนะ
ใช่คือคนที่พักอยู่ที่นี่ที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราเนี่ย
เขาก็เล่าแบบนี้บอกว่า ห้องห้องหนึ่งที่อยู่ข้างห้องเนี้ย
คือก่อนหน้านี้เขาก็ยังอยู่ดีและเขาก็ย้ายออกไปได้สักอาทิตย์หนึ่ง
เขาบอกว่าคือคนที่สนิทกับคนที่เพิ่งย้ายออกไปเนี่ย
เล่าว่าเขาเป็นหมอตั้งสารพระภูมิที่เช่าห้องตรงนี้ติดอยู่กับในตาเลย
และเขาเองก็เคยไปบอกทักผู้ตายก็คือคุณโรจน์นฤเบศแล้วว่าเนี่ย
ให้ระวังไว้นะระวังเอาไว้ให้ดีในตานคนนี้
โงเห้งคนนี้เนี่ยไม่ดีไว้ใจไม่ได้อย่าเอามาเป็นลูกน้อง
เป็นคนใช้ไม่ได้อย่าเลี้ยงเอาไว้เพราะมีแต่จะนำภัยเข้ามาหาตัว
หลังจากที่หมอสารที่ตั้งศาลพระภูมิให้เนี่ยพูดเตือนคุณโรจน์ไปแบบนี้
คุณโรธไม่ได้เชื่อนะตามที่หมอสารเนี่ยบอก
จนกระทั่งกลายเป็นมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อันนี้คือคนที่เขาอยู่หอพักเขาให้ข้อมูล
เขาก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่า มีคนงานก่อสร้างนะฮะ
อยู่ไซส์งานติดกับบ้านของผู้ตายนะครับบอกว่าช่วงสงครานผู้ตายมาจ้างให้ไปติดแผงโซล่าเซลล์ที่บ้าน
ได้ยินผู้ตายเนี่ยบ่นว่าในตานเนี่ยโอ้โหใช้งานอะไรไม่ได้เลย
แถมยังเบิกเงินไปล่วงหน้าอีกเบิกเงินแล้วไม่ทำงานด้วย
วันเกิดเหตุคือสิบหกเมษายนไม่รู้ว่าในตานกับผู้ตายทะเลาะกันตรงไหนอย่างไรหรือก่อเหตุกันยังไง
เพราะไซส์งานของเขาที่อยู่ติดกับบ้านผู้ตายเนี่ยไม่ได้ยินเสียงอะไรจากบ้านผู้ตายเลย
แต่มาได้ยินเสียงก็คือ วันที่สิบเจ็ดเมษายน
ตอนค่ำที่เห็นในตานมายืนอยู่หน้าบ้านผู้ตายอะ
ที่ตะโกนโวยวาย เออะโวยวายอะไรเรื่องฆ่าฆ่าฆ่าเนี่ยเนี่ยอันนี้เขามาเห็นอันนี้

อยู่คุยกับใครไม่รู้มันคนคนคุยคนเดียว แต่เห็นคนตายล่าสุดนี่คือวันอาทิตย์ที่สิบหก ใช่ตอนเย็น ทุกผู้ชมครับเราไปที่บ้านพักหลังหนึ่งนะฮะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลไซน้อยห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร

แม่ในตานอายุห้าสิบเก้าปีแล้ว
แม่บอกว่าตานเนี่ยเป็นลูกชายคนโต
เป็นลูกกับอดีตสามีที่เลิกไปเกือบยี่สิบปี
ที่ผ่านมาตานเนี่ยไปอยู่กับอดีตสามีอยู่กับพ่อเขาไม่ได้อยู่กับแม่
จนตุลาคมปีที่แล้วอยู่ตานเนี่ยโผล่หน้ามาที่บ้าน
มาบอกแม่บอกแม่ผมไม่มีที่ไป ก็เลยให้อยู่ด้วย
อยู่ได้พักเดียวตานเริ่มสร้างความวุ่นวาย
มีพังบ้านด้วยมีขู่ฆ่าแม่ด้วย
ทั้งนี้นี่เป็นแม่แท้เลย ต้องแจ้งตำรวจให้มาจับ
แต่ตำรวจตอนนั้นก็ไม่ได้คุมตัวไปดำเนินคดีอะไรบอกว่าไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้า
มันยังไม่เกิดเหตุค่ะผ่านไปครึ่งเดือน
แม่บอกทนไม่ไหวอยู่ต่อไปสงสัยจะแย่ตัดสินใจไล่ลูกชายออก
จากบ้าน จนกระทั่งเมื่อสามคืนก่อนเนี่ยนะ แม่บอกแม่ฝัน ฝันว่าลูก
ชายถูกรถชนตายเลือดอาบหน้า แม่บอกไม่คิดเลยว่านี่มันจะเป็น
ลางบอกเหตุที่ลูกเนี่ยไปฆ่าคนตาย ปกติเขาจะมีแต่ฝั่งผู้
ที่ศูนย์เสียเป็นฝั่งฝันอันนี้ฝั่งของคนที่ไปฆ่าเขาตายแม่
บอกแม่ฝันว่าลูกชายเนี่ยถูกรถชน นะฮะเลือดอาบหน้า เอาเป็นว่าเรื่องราว
ที่เกิดขึ้นแม่ของในตานบอกว่าอยากขอโทษไปยังครอบครัวของ
ผู้ตายด้วย ถ้าเป็นไปได้แม่เองก็อยากไป เคารพศพไปกราบ
ขอเข้ามาศพส่วนตัวในตานเนี่ยถ้าฝากอะไรไปถึงได้แม่บอก
ว่าขอเจอกันชาติเดียวก็พอ
เขาก็เริ่มไม่ฟังเราแล้วเริ่มไม่ฟังเราเริ่มกินเหล้าวัน
ละพันอย่างเงี้ยกินกินหนักมากแล้วจะจะคุยกับเราไม่รู้
เรื่องเลยสอนอะไรก็ไม่ได้พอเราสอนเขาก็บอกว่าเขาก็ด่า
เราเขาจะฆ่าเราอะตลอดเวลาที่ผ่านมานะคิดว่าพูดคำหยาบ
ได้ไหมเนี่ย คิดว่ามึงตายตลอดเลยกูสบายใจมากที่จะได้ พูดได้เลยครับ
นอน นอนแบบสบายใจนะเข้าบ้านก็สบายใจเข้าบ้านมานี่
ต้องดูก่อนว่าหลอดไฟปกติไหมมีใครปีนเข้ามาไหมนะวัน
นี้นะ เกิดชาติไหนก็มึงอย่าได้มายุ่งเกี่ยวกับครูเลยแล้ว
ก็ ตายตายไปซะ ขอให้ตำรวจวิสามันเลย นะ คือถ้ามันตาย
ดีกว่าไปทำลายชีวิตคนอื่นนะ เออชีวิตคนอื่นเขามีค่า มีค่า
กับคนอื่นแต่สำหรับชีวิตมันนั้นเราคิดว่าไม่มีค่ากับ
ใครเลย ตอนนี้ยังจับไม่ได้นะฮะ ท่านผู้ชมครับ ล่าสุด ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกหนึ่งจุด
นะฮะ จะเห็นในตานลงจากรถแท็กซี่ไปแล้วอะ เมื่อวานนี้
นะ เดินจากหน้าวัดพระศรีบางเขนมุ่งหน้า ผ่านไปยัง
หน้ามหาวิทยาลัยศรีปฐุม นี่ตอนที่ลงนะฮะ ก็ เป็นภาพในจุด
ที่วนเวียนวนเวียนอยู่แถวนั้นนะฮะยังตามจับตัวไม่ได้ นี่
มีท่านผู้ชมที่ชมข่าวไทยรัฐนิวโชว์อยู่ส่งข้อ
ตำรวจนะฮะเพราะว่ายังจำตามจับไม่ได้ นะบอกว่าเมื่อ ค่ะ
เช้าเนี่ยไปตลาดสะพานสอง ตรงข้ามกับโรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาขอตังค่ารถบอกจะไปรังสิต ก็
ให้ไป ค่ะ พอมาเห็นข่าวอ้าว มันดูคล้ายๆคุ้นๆไม่รู้จะใช่หรือ
เปล่านะครับเผื่อจะเป็นเบาะแสนะฮะ ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
ชีวิต ได้รับศพของคุณโรธนรเบศจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติมาประกอบพิธีแล้วนะครับ
ตามหลักศาสนาคริสต์ ที่วัดธรรมาสนักบุญเปโตรพุทธมณฑลสายหนึ่ง
นี่นะฮะคุณโรธนรเบศนะครับอายุห้าสิบสามปี
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ทางครอบครัวจะจัดพิธีสวดสามคืนนะครับ
จากนั้นจะประกอบพิธีมิสซาและพิธีปลงศพ ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะครับ ค่ะ